เรื่องเหตุไม่คาดคิดไฟฟ้ารัดวงจร
มันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกที่และทุกบ้าน
รวมไปถึงที่สาราการประเรียนด้วยคุณผู้ชมค่ะ

แต่เขาดัดแปลงเป็นโรงพักชั่วคราว

มันมีผู้ต้องขังชายอยู่สองคนด้วย
คือเล่าให้ฟังช่วงสองทุ่มของคืนที่ผ่านมานี่เองค่ะ

ไฟมันกำลังติดเลยลุกไหม้เพดานนะคุณผู้ชม

ที่นี่เป็นไม้เป็นอาคารไม้ล้วนเลย
ของสาราการเปลี่ยนอายุเกือบร้อยปีคุณผู้ชม
อยู่ที่วัดวันยาวบนค่ะ
ที่สายห้าตำบลขลุงอำเภอขลุงจันทบุรี
ตอนนี้เขาถูกดัดแปลงเป็นสถานีตำรวจภูทรขลุงชั่วคราว
ระหว่างที่รอการก่อสร้างสถานีตำรวจใหม่ให้แล้วเสร็จอยู่

ในที่เกิดเหตุค่ะมีร้อยตำรวจตรีกำทรเครืออยู่
เจ้าหน้าที่ลงบันทึกประจำวันเขาเห็นเหตุการณ์คนแรกค่ะ
บอกว่าเห็นกลุ่มไฟขึ้นมา
แล้วก็มีควันขึ้นมานะฮะร้อยตำรวจตรีกำทรนะ
ตอนนั้นเขาบอกเขาออกไปสูบบุหรี่บริเวณด้านนอกสารา
พอเดินกลับเข้ามาที่รู้ตัวว่ามีไฟไหม้เพราะว่าอะไร
มันมีเศษไม้ที่กำลังติดไฟอยู่เนี่ยไหม้ตกลงมาใส่หลังเขา
ใส่เสื้อตำรวจเป็นรูเลยนะกว้างสามเซนติเมตร
หันขึ้นไปมองค่ะก็เห็นไฟขึ้นแบบนี้ค่ะเนี่ย
สพขลุงนะฮะทะลุเลยนะฮะ
ก็พบว่ามีเปลวไฟรีบประสานเพื่อนตำรวจค่ะ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันดับไฟหน่อย
แล้วก็นำตัวผู้ต้องขังชายสองคนออกมาได้ทันนะคะ

พร้อมกับนายกเทศมนตรีก็เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุนะฮะ

อย่างที่บอกไปไฟมันยังไม่ได้ลุกลามใหญ่โต

เพราะว่ามันเป็นไม้ทั้งหลังอายุกว่าร้อยปีคุณผู้ชมนะฮะ
ก็ยังไม่ได้สร้างความเสียหายไปมากกว่านี้

ในขณะเดียวกันที่เจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
ก็รีบเข้ามาตัดกระแสไฟไว้ก่อนได้ค่ะ

แล้วก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าให้ได้ใช้งานกันอีกครั้งนั่นเองค่ะ
ดีนะที่คุณพี่ตำรวจเนี่ยหันไปเห็นทันซะก่อน
อย่างนั้นแล้วก็โอ้โหอาคารไม้หลังแบบอายุร้อยปีแบบนี้
ไม่พริบตาเดียวแน่นอน ถูกต้องนะฮะ